ส่วนเหตุลักขโมยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
เขาบอกว่าชุมชนนี้ใกล้กันเนี่ยบ้านสามสี่หลังเนี่ย

ล่าสุดเอากล้องวงจรปิดมาติดเอาไว้

ค่ะ นี่แหละค่ะ ภาพคนร้ายที่เข้ามาขโมยของในร้านเนี่ยนะคะ
มีหน้ากากปิดบังใบหน้าเล็กน้อยค่ะแต่กล้องวงจรปิดมุมดีมากคุณดูสิ
โอ้โหชัดเลยอะคือเขาเหมือนกับไปขยับขยับกล้องวงจรปิดด้วยไหมอะ

คือก่อนหน้านี้บันทึกภาพเอาไว้หมดแล้วเห็นหน้าค่าตาหมดแล้วอะค่ะ
เนี่ยค่ะตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะคะ
ที่เป็นคนร้ายย่องเบาขึ้นไปขโมยทรัพย์สินตามบ้านต่าง
ชื่อว่านายเกรียงไกรประสงค์ดี อายุสามสิบแปดปีนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกประเวทศรีหน้าผู้กำกับการ

มีคนร้ายเข้าไปก่อเหตุลักษัพตามพื้นที่เนี่ยนะคะ
ค่ะมีบ้านอยู่สี่หลังด้วยกัน

สี่ครั้งแต่เป็นรายเดียวทั้งหมด
ร้านค้าแห่งนี้ถูกเข้าขโมยสองครั้ง

ได้เงินสดไปหนึ่งหมื่นบาท

จากนี้ไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์อีก

อย่างไรก็ตามผู้ต้องหารับสารภาพ
ผมแหละครับเป็นคนในภาพกล้องวงจรปิด

ออกมาแล้วไม่มีใครให้โอกาสเลยไม่มีงานทำ

ลักทรัพย์ตามร้านค้าตามบ้านเรือนต่าง
เพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายและผ่อนรถจักรยานยนต์ค่ะ
ตัวเขาเองหลังจากที่มีผู้เสียหายมาชี้ตัวยกมือขอโทษเลยนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวฝากขังทันทีนะคะ
และเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายต่อไปเข้าคุกอีกครั้งค่ะ

ขโมยของเขาก็ต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ